ช่วงกลางดึกคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะคะมีหลายๆเหตุการณ์ที่เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นจากความเมา อันนี้เนี่ยที่พะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะคะเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โห ครับ
คนในพื้นที่บอกว่าน่ากลัวมาก ลูกเขยครอบครัวอ่อนมุกค่ะ ก่อเหตุฆ่ายกครัวคาดว่าเกิดจากความเมาด้วย ตายไปหกศพนะคะไม่เว้นแม้แต่ลูกอะเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงกำลังนั่งเล่นเกมอยู่อะก็เดินเข้าไปยิงถึงในบ้าน อืม อ่า

ถูกยิงฉลับเข้าไปแล้วก็ไม่โดนอวัยวะสำคัญแล้วก็ทำทีเหมือนตายอะ เขาก็เลยไม่ยิงซ้ำรอดอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะอืม
มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะสลดมากเกิดขึ้นคือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ตำรวจภูทรพะโต๊ะจังหวัดชุมพรได้รับแจ้งเหตุว่ามีการฆ่ากันตายเกิดขึ้น
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะที่เกิดเหตุอยู่ใจกลางตลาดพระโต๊ะเลยค่ะ
ห่างจากที่ว่าการอำเภอพะโต๊ะและสพพะโต๊ะไปแค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเอง
เป็นบ้านห้องแถวชั้นเดียวสองคูหาเขาเปิดเป็นร้านเสริมสวยนะคะ
หน้าบ้านข้าวของกระจายเกลือนนะคะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงพบศพแรกคือนายวิจิตนาคลอดอายุห้าสิบปี
ที่ห้องโถงในบ้านพบศพนางงุดอ่อนมุกอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ใกล้
ใกล้กันพบศพนางสาวพกามาศอ่อนมุกอายุสี่สิบเจ็ดปี
พบศพนางรัชพรอ่อนมุกอายุห้าสิบปีเสียชีวิตบนทางเดินหน้าห้องนอน
และทุกศพที่เจอถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมกลางอกคนละหนึ่งนัดทุกคนเลยนะคะ
ปืนกระบอกเดียวกันยิงลักษณะเดียวกันคือยิงไปที่กลางอกทุกคนเลยอะ ครับ
ภายในห้องนอนห้องแรกค่ะก็ไปเจอศพอีกศพหนึ่งนายสุชีพสอนสังอายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกยิงเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัดในมือขวากำปืนขนาดเก้ามมบาเรต้าหนึ่งกระบอก
คนนี้เป็นคนก่อเหตุ แล้วก็ใกล้ๆกันพบศพเด็กหญิงชนันทิดาสอนสังอายุแค่หกขวบ
เด็กชายกสิเดชสอนสังอายุแค่เก้าขวบ เด็กสองคนก็ถูกยิงกลางหน้าอกคนละหนึ่งนัดนะคะ
เด็กสองคนเนี่ยเป็นลูกชายกับลูกสาวคนก่อเหตุนี่แหละ แล้วนอนอยู่ด้วยกันสามศพ โอ้โห
ลูกอะค่ะ ลูกตัวเองยังยิงลูกนั่งเล่นเกมอยู่อะเดินเข้าไปยิงลูกอะค่ะ ลูกตัวเองยังยิงเลย
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะเจอปลอกกระสุนปืนเจ็ดปลอกก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
มีผู้บาดเจ็บคนนึงค่ะคือถูกยิงแต่ไม่ตายนายธินกรอ่อนมุกอายุสามสิบสามปีคนนี้ถูกยิงเข้าที่หน้าท้อง
กระสุนฉลับออกสีข้างด้านขวาชาวบ้านช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลพะโต๊ะนะคะ
กระสุนไม่ถูกอวัยวะสำคัญก็เลยปลอดภัยหมอให้กลับบ้านได้
จากการสอบสวนผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากเหตุการณ์นี้นายธินกรเนี่ยค่ะ
เขาให้การว่าตัวเขาเองกับนางรัชพรซึ่งเป็นพี่สาว
และนายวิจิตรซึ่งเป็นพี่เขยทำงานอยู่กรุงเทพมาเยี่ยมแม่นะคะ
แม่ก็คือนางงุดมาเยี่ยมแม่ที่บ้านหลังเนี้ย
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มากันตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
ก็นั่งดื่มกินสังสรรค์เขาดาวกันหน้าบ้านนะคะ
คือดื่มกินกันในครอบครัวแบบมีความสุขนะ ปรากฏว่านายสุชีพเป็นพี่เขย ครับ
ขับรถกระบะมาแล้วก็จอดในโรงเก็บรถข้างบ้าน
หลังจากนั้นเดินเข้าบ้านมาด้วยอาการเมาค่ะ
เมามาแล้วเนี่ยก็มาหาเรื่อง บอกว่า ไม่ต้องมองหน้า
ทำอะไรก็ไม่เคยดีเลย ตามรายงานเหมือนกับว่าเขาได้ยินว่าคนในครอบครัวเหมือนกับนินทาเขา
เขาเคยมีประวัติต้องคดีอะไรแบบเนี้ยแล้วไม่รู้ว่าเพราะเมาหรือเพราะอะไรเนี่ย
คิดว่าเขานินทาตัวเองเดินเข้ามาก็เลยบอกทำไมต้องมองหน้าทำอะไรไม่เคยดีเลย
แล้วก็ชักปืนมาเลยแล้วก็ขู่มีการโต้เถียงกัน
นายสุชีพเหนียวไกยิงใส่นายวิจิตรนะคะซึ่งเป็นคู่เขยกำลังนั่งอยู่บนม้าหิน
ครับนายสุชีพก็นึกว่าตายแล้วก็วิ่งเข้าไปยิงนางงุด
แม่นางสาวพกามาศพี่สาวพี่สาวนั่งอยู่บนโซฟา
แล้วก็ไล่ตามไปยิงนางรัชพรที่กำลังวิ่งหนีจนตายอยู่หน้าห้องนอนนะคะ
นายสุชีพไม่หยุดวิ่งเข้าไปในบ้านต่อยิงลูกตัวเอง
ทั้งลูกชายและลูกสาว เขากำลังนั่งเล่นเกมมือถือกันอยู่อะเด็กๆอะ
นั่งเล่นเกมอยู่ในห้องนอนอะยิงลูกชายลูกสาวตายอะค่ะ
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อขมับฆ่าตัวตายตาม
ให้โทรเรียกตำรวจพอตำรวจมาผมถึงออกมา
เขามีปัญหาที่บ้านไม่อยากให้อยู่
เพราะว่ามาก็ไม่ทำอะไรเลยมานอนมากินอยู่ที่บ้าน

แต่เขาก็ยังอยู่ที่นี่ ใช่

ออกจากคุกมาประมาณหกเจ็ดเดือน

คือบีบก็ไม่ไป

เขาก็พูดอยู่ตลอดเวลาทะเลาะ
เขาพูดอยู่เป็นร้อยครั้ง
เวลาทะเลาะพูดอยู่ตลอดเลย ว่า
กูจะยิงให้หมดทั้งบ้านเลยแล้วยิงตัวตายตาม
แกพูดอย่างนี้แล้วแกก็ทำจริงไง
นี่รอดอยู่คนเดียวอะนายธินกรอ่อนมุกอะ
เป็นลูกชายคนสุดท้องของครอบครัวอ่อนมุกนะคะครับ

ให้ปากคำกับตำรวจคุยกับนักข่าว

พี่สาวอีกคนนึงเป็นภรรยาของคนก่อเหตุ

อยู่กรุงเทพยังเดินทางไปไม่ถึงในพื้นที่
เพราะว่าแยกทางกันไงกับนายสุชีพคนก่อเหตุ
นายสุชีพเนี่ยคือลูกเขยของบ้าน
ภรรยาตัวเองเนี่ยไม่อยู่ด้วยแล้วหนีไปทำงานอยู่กรุงเทพ

แต่ตัวเองก็ยังอยู่ที่บ้านนี้

แล้วก็มีปัญหากับคนที่บ้านมาตลอด

ยิงหมดเลยแม้กระทั่งลูกของตัวเองสองคน

สำหรับชนวนเหตุการณ์ฆ่ายกครัวในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบประวัตินายสุชีพคนก่อเหตุเนี่ย
เคยถูกจับคดียักยอกทรัพย์ในตัวเมืองชุมพร
มีประวัติผัวพันเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
พ้นโทษคดีพยายามฆ่าตำรวจที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เพิ่งออกจากเรือนจำมา ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้า
แล้วกลับมาอยู่บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านของครอบครัวภรรยา
ภรรยาของนายสุชีพหนีไปทำงานกรุงเทพค่ะ
เพราะทนพฤติกรรมของนายสุชีพไม่ไหวชอบเที่ยวไม่ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง
ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายนายสุชีพก็เลยโกรธแค้น
มีเรื่องระหองระแหงกับครอบครัวฝ่ายภรรยามาตลอด
แต่ไม่ยอมย้ายออกไปอยู่ที่อื่นนะคะ ยังอยู่ที่บ้านเขาแต่ก็ข่มขู่เขา ครับ
มขู่ครอบครัวฝ่ายภรรยาอยู่ตลอดเวลาว่าจะฆ่าให้ตายให้หมดทั้งครอบครัว
เพราะหาว่าคนในครอบครัวรู้เห็นเป็นใจให้ภรรยาหนีไปอยู่กรุงเทพ
สุดท้ายก็เนี่ยมาก่อเหตุคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ค่ะ อื
ถือปืนติดตัวตลอดเวลาด้วยนะ ตามที่คนที่เขารอดชีวิตเขาบอกนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อช่วงสายวันนี้ที่สำนักสงฆ์ปฏิมะบรรดาญาติพี่น้องครอบครัวของผู้ตาย
นำศพของผู้ตายห้าศพนะฮะก็มีนางงุดนะครับซึ่งเป็นแม่ของบ้านนะครับ
ก็คือแม่ยายของนายสุชีพที่ก่อเหตุ นางสาวพกามาศนางรัชพรแล้วก็
เด็กหญิงชนันทิดากับเด็กชายกสิเดช ลูกสองคนของนายสุชีพนะครับ
ท่ามกลางบรรยากาศความเศร้าโศกของญาติแล้วก็เพื่อนบ้านที่มาร่วมพิธีจำนวนมากนะครับ
ถ้าจะนับ เรื่องของศักดิ์ต่างกับนายสุชีพคนก่อเหตุแล้วเนี่ย
ศพที่อยู่ตรงนี้นะครับคือแม่ยายพี่เมีย ลูกชายลูกสาวนะ
ส่วนศพของนายวิจิตรนายวิจิตรนี่เป็นคู่เขยกับนายสุชีพคนก่อเหตุ
ญาติของนายวิจิตรนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดอยู่ที่วัดน้ำผุดตำบลวังใหม่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ
ขณะที่ศพของนายสุชีพคนก่อเหตุนะก่อเหตุแล้วก็ยิงตัวเองตายด้วยเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลพะโต๊ะเพื่อรอญาติมารับกลับไปบำเพ็ญกุศล ที่บ้านเกิดอยู่ที่นครศรีธรรมราช
หีดนาคลอดอายุหกสิบสามปีพี่สาวของนายวิจิตรที่เป็นคู่เขยกับนายสุชีพ
บอกว่าปกติแล้วน้องชายของเธอก็ คุยกับมือปืนก็คือนายสุชีพเนี่ยคุยด้วยกันดีนะ

คือเป็นคู่เขยกัน ทั้งคู่เองเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรกันคือนายสุชีพเนี่ยอาจจะมีกับครอบครัวของภรรยา
แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนายวิจิตรที่เป็นคู่เขยนะครับ
ก่อนตายยังโทรศัพท์มาพูดคุยกันอยู่นะ ผู้ก่อเหตุปกติแล้วก็เป็นคนพูดจาภัยเราะอ่อนน้อม
ชอบช่วยเหลืองานสังคมแต่แน่นอนว่ามีประวัติเคยติดคุกเคยต้องคดี
ตอนออกจากคุกมาแล้วเนี่ยบอกว่าอยากจะกลับตัวเป็นคนดี
แต่มีปัญหากับญาติของฝ่ายภรรยา ซึ่งไม่ให้การยอมรับ
ส่วนภรรยาก็ไม่ยอมอยู่ด้วยก็หนีไปอยู่ที่อื่น
เชื่อว่านี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความเครียดแล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับ
ก็นี่แหละฮะคือปัญหามันไม่ใช่เรื่องที่ว่า นิสัยใจคอเป็นอะไรยังไงนะ
มันเป็นเรื่องของการที่พกปืนไว้ติดตัวตลอดเวลาด้วยนะครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของการที่ไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์อะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ
ขณะที่พลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัยนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ก็เดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ไปตรวจสอบเก็บหลักฐานเพิ่มเติมอย่างละเอียด
แล้วก็สอบปากคำนายธินกรที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
นายธินกรบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเตรียมอาหารฉลองปีใหม่เนี่ย
เมื่อคืนนี้ ทางครอบครัวเขาก็ คือนอกจากเตรียมอาหารนะนะ
เขายังหารือเขาคุยกันไง ว่าจะทำยังไงดี
เพื่อจะให้นายสุชีพเนี่ยออกจากบ้านสักทีนึง
ทีนี้ทุกคนไม่ได้สังเกตว่านายสุชีพอะ
เขาอยู่แถวนั้นแล้วเขาได้ยินหมดเลย ค่ะ
พอเขาได้ยินหมดเลยเนี่ยก็เดินออกจากบ้านไป
แล้วกลับมาอีกทีนึงเนี่ยก็คือมายิงเลย
ค่ะ ตอนเย็นนะครับที่ว่าผมทำทำเตรียมของที่มานั่งกินกันอะ

มันได้ยินหมดแล้ว
ตรีสหรัฐบอกว่าเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นก็มาจากปัญหาครอบครัว
เนื่องจากผู้ก่อเหตุหลังจากถูกจำคุกในข้อหาพยายามฆ่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พอพ้นโทษออกมาก็กลับมาอยู่ที่บ้านแม่ยายมาอยู่กับลูก
เพื่อจะรอให้ภรรยาเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยกัน

กระทั่งช่วงเทศกาลปีใหม่ก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกับญาติของภรรยา
แล้วก็เป็นปัญหาที่สะสมมานานด้วยก็เลยก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับ
ส่วนบรรยากาศงานศพค่ะที่สำนักสงฆ์ปฏิมะหมู่เจ็ด
ตำบลละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพรนะคะ
คืนนี้สวดพระอภิษฐรรมศพห้าศพครอบครัวอ่อนมุกเป็นคืนแรก
ญาติญาติชาวบ้านมาร่วมงานแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญนะคะของคนในอำเภอพะโต๊ะเป็นอย่างมากค่ะ
ครับ ฟังแล้วก็น่าเศร้านะ ใช่ค่ะ